สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเพชรบุรีตอนนี้ยังไม่คลี่คลาย
ล่าสุดน้ำท่วมขยายวงกว้างเข้าท่วมเทศบาลทั้งเขต
ขณะที่ผู้ราชการจังหวัดได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งประชุมเพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
นางฉัดพรราชดุษฎีนะครับผู้ราชการจังหวัดเพชรบุรี
ประชุมหัวหน้าส่วนราชการเร่งแก้ไขปัญหาอุทธกภัยในพื้นที่
หลังจากที่สถานการณ์น้ำท่วมขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
โดยที่อำเภอเมืองน้ำเข้าท่วมเขตเทศบาลทั้งเขต
นอกจากนี้น้ำยังเข้าท่วมพื้นที่ หก ตำบล สามสิบสอง หมู่บ้าน
เดือดร้อนแล้วกว่า สี่พัน ครัวเรือน
ส่วนที่อำเภอบ้านแหลมพื้นที่น้ำท่วมเพิ่มขึ้นเป็น ห้า ตำบล ยี่สิบหก หมู่บ้าน
ประชาชนเดือดร้อนกว่า สองพัน ครัวเรือน
ขณะที่อำเภอบ้านลาดระดับน้ำสูงขึ้นเกือบแปดเซนติเมตร
และมีน้ำหลากจากตำบลบ้านหม้อเริ่มไหลเข้าท่วมตัวอำเภอ
สันจรเจริญผู้อำนวยการโครงการชลประธานเพชรบุรี
กล่าวนะครับว่าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเพชรบุรีล่าสุด
ปริมาณน้ำเหนือเขื่อนลดลง สี่ เซนติเมตร
ระบายน้ำในอัตรา สองร้อยยี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ส่วนการระบายน้ำลงคลองส่งน้ำอยู่ที่ สี่สิบ ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ว่าหากไม่มีฝนตกลงมาในระยะนี้
ระดับน้ำจะเริ่มลดลงและจะกลับสู่ภาวะปกติภายในเวลา สาม วันครับ